แล้วมาแล้วในช่วงของเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย

มูลค่าห้าร้อยบาทนะที่จะเอามาแจกคุณผู้ชม
นี่คุณวันศุกร์ที่แล้วเริ่มแจกวันแรกถูกป่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคนส่งคำตอบมาเยอะมากจริง
ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะฮะท่านเป็นหนึ่งในผู้โชคดีของการแจกรางวัล
เพราะจริงรางวัลของเราแจกต่อเนื่องทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะฮะ

คำถามและคำตอบอยู่ในข่าวที่เราจะเล่าในช่วงนี้นี่แหละค่ะ
ไม่ยาก ง่ายๆ ฟังให้ดีเพิ่มเสียงรีโมทดังๆเลยนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวย้ำตรงไหนก็ตรงนั้นนั่นแหละ
มาดูที่แรกกันเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปเที่ยว

คุณเคยไปไหว้ไหมผมไปไหว้มานะโอ้โหขอโชคขอลาบขอเลขทุกอย่างเลย
จากพลังศรัทธาสู่เศรษฐกิจการค้าที่คึกคักของนครพนมนะคะ
นี่การกำเนิดองค์พญาศรีสัตนคราช จังหวัดนครพนมเนี่ยนะเขาถือฤกษ์เลย
เดือนเจ็ดจะเตรียมพิธีเป็นพิธีบวงสวงแบบเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วคิดดูสิคุณ
เวลาเขาจัดงานต่อเนื่องแบบนี้นางรำที่เห็นน่ะห้าร้อยกว่าชีวิตจากแปดชนเผ่าสิบสองอำเภอ
นี่เป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวช่วงที่ผ่านมาพอมีโควิดมันอาจจะไม่ได้มีงานไง
แต่คราวนี้จะกลับมายิ่งใหญ่คึกคักนะคะ
สำหรับองค์พญาศรีสัตนคราชเนี่ยก็สร้างขึ้นด้วยโลหะทองเหลือง
ขดตัวชูเสียนพ่นน้ำเจ็ดเสียนสูงเก้าเมตร กว้างหกเมตรหนักเก้าตันค่ะครับ
ใครได้มีโอกาสมากราบไหว้ขอพรนี่คือเขาบอกว่าถือว่าเป็นสิริมงคลเลยนะ

เพราะว่างานใหญ่กำลังจะจัดขึ้นแล้วนะฮะ

สำหรับเจ็ดวันเจ็ดคืนวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดกับพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้
พิธีบวงสวงองค์พญานาคาราชนะครับ

ใช่คุณผู้ชมฮะพาไปต่อกันไปขึ้นที่สูงกันหน่อยนะฮะ
ไปขึ้นบอลลูนบางคนบอกไม่กล้าขึ้น

ดูความสวยงามของบอลลูนคุณ

ลอยให้เห็นกันบนท้องฟ้าแบบนี้นะครับ
นี่บอลลูนหลากสีสันสดใสกำลังลอยตัวเหนือพื้นดิน
ที่โรงแรมนอนชิวเขาใหญ่ที่ตำบลหนองน้ำแดง
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาครับ

ที่มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจในทุกปีเลยนะฮะ
แม้ว่าก่อนหน้านี้สถานการณ์โควิดจะทำให้

แต่ปีนี้คุณคึกคักคึกคักอย่างที่เห็นเพราะบอลลูนเนี่ย

หลายลูกเลยจริงแค่เราเห็นใกล้ลูกเดียว

นักท่องเที่ยวก็แห่ไปถ่ายรูปกันนะฮะ

จะพาไปกินกันหน่อย พูดถึงไปกินเนี่ยจริง ๆ ผลไม้ที่ทำมาเป็นอาหารคาวได้

ยังมีผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่ทำได้ทั้งคาวหวานคือเงาะคุณ
นี่เห็นไหมสีสันสวยที่อยู่ในนี้
มันมีรสหวานของน้ำจากเงาะมาคุณอาจจะเห็นสับปะรดชัดหน่อย
เห็นมะเขือเทศชัดหน่อยในนั้นมันมีเงาะอยู่ด้วยค่ะคือ
ไปคุยกับอาจารย์รุ่งศรีวัน ศรีวันธนสินเนี่ยนะคะเป็นอาจารย์คหกรรม
ที่วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรเอาเงาะมาผัดเปรี้ยวหวานแบบจีน
ต้องใส่พวกแบบหอมใหญ่ใส่พริกแบบนี้แล้วก็มีปรุงรสนะคะ
หลังจากนั้นห้ามพลาดเลยใส่เงาะลงไปมันจะได้ความหวาน
แล้วก็มีสับปะรดมีเนื้อไก่แบบนี้เนี่ยนะคะ
ขนมหวานก็มีนะเอาบัวลอยเงาะสดใส่ไข่แดงเค็ม
ใช่ อันนี้แปลกที่บัวลอยเงาะสดใส่ไข่แดงเค็ม
ใช่ค่ะแล้วก็มีการเอาน้ำกะทิใบเตยเคี่ยว
มันจะไม่มีกลิ่นคาวของไข่เค็มเลยนะคุณ
แล้วเนี่ยเติมน้ำตาลเกลือปรุงรสเทเงาะลงไป
โอ้โหได้ความหวานของเงาะด้วยคงอร่อยอะ
ใช่ค่ะแล้วมันจะนัวหน่อยกับความเค็มของไข่แดง
ตัดกันมันจะแบบมันพอดีเลยนะคะ

ถ้าเกิดน่ากินใช่ไหมโทรสั่งจองได้เลยค่ะ

คุณผู้ชมฮะนี่พาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้กันหน่อยนะ
เพราะว่านอกจากไปสักการะพระแล้ว
ยังมีสิ่งที่คุณจะได้ประหลาดใจอีกด้วย

จริงแล้วต้นศักดิ์ตรงนี้
ถูกนำมาสร้างเป็นพระอุโบสถ

เหรอ ธรรมดาเราจะเห็นไม้สักแปรรูปก่อนใช่ไหม ใช่

แต่คราวนี้มาเป็นต้นเลยจ้า ครับทั้งต้นเลยแบบนี้นะฮะ ทั้งต้นเลยนะ
นี่ฮะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสาขาวัดทุ่งแฝกนะฮะศูนย์ปฏิบัติธรรมสาขานะฮะ
ที่วัดทุ่งแฝกตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
คุณผู้ชมได้เห็นไหมฮะอุโบสถที่ทำด้วยไม้สักทั้งหลัง
เป็นการนำต้นไม้สักเป็นต้นมาทำเป็นเสาไม่ต้องแปรรูปเลย
โดยพระอุโบสถพระครูกิตติ โดยพระครูกิติวรานุกูลนะฮะ
ท่านรักษาการท่านเจ้าอาวาสศูนย์ปฏิบัติธรรมสาขาธรรมสาขาแห่งนี้นะครับ
เป็นผู้ที่ออกไอเดียสร้างพระอุโบสถหลังนี้ เล่าให้ฟังแบบนี้ครับ ค่ะ
คือมีญาติโยมเนี่ยทยอยนำไม้สักเป็นต้นๆเลยนะคุณนะมาถวายวัดรวมสามสิบสามต้น
สามสิบสามต้นนะนะ ใช่ฮะทีนี้ก็นำมาตั้งเรียงเป็นเสาก่อนทำหลังคานะฮะ
ใช้เวลาสองปีเสร็จจึงแล้วเสร็จออกมาอย่างสวยงามแปลกตา
เพราะไม่จำเป็นต้องแปรรูปเลย ต้นเข้ามาแบบไหนก็ตั้งไว้แบบนั้น ค่ะ
ส่วนนี้ฮะเหมือนที่พักคุณเวลาคนไปปฏิบัติธรรมเมื่อกี้
ก็ได้เข้าที่พักแบบนี้เหมือนรีสอร์ทเหมือนกันนะ ใช่ใช่
แต่เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับนี่คุณผู้ชมต้นไม้สักเมื่อกี้นะคุณนะ
ค่ะ สร้างเป็นพระอุโบสถนะรวมมีกี่ต้นฮะ สามสิบสาม
สามสิบสามต้น แล้วคุณดูสิคือมันเหมือนกับว่าเป็นรากของต้นไม้
ขึ้นไปแทนเสาที่เราเห็นกันมันเป็นเสาปักลงดินธรรมดาใช่ไหม ใช่
อันนี้คือมีต้นทั้ง๓๓ต้นเลย
ถ้ามีโอกาสนะฮะก็แวะไปสักการะพระพุทธรูปที่นี่ได้
ศูนย์ปฏิบัติธรรมสาขานะฮะที่ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อุ้ยเห็นแบบนี้อยากถามคำถามเลยค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวทิ้งไว้นานเดี๋ยวจะลืม
ถามว่าต้นศักดิ์ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยที่เอามาทำเป็นพระอุโบสถเนี่ย
มีทั้งหมดกี่ต้น กี่ต้นฮะคุณผู้ชมฮะสามสิบเท่าไหร่นะ
ไม่ใช่เลขช่องอะไม่ใช่เลขช่องอะ คุณผู้ชมตอบมาได้นะฮะ
คุณผู้ชมตอบมาได้นะครับตอบคำถามนะฮะ
โชคดีจากการเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะฮะก็แน่นอนฮะ
ท่านจะได้รับเซ็นทรัลกิฟต์การ์ดมูลค่าห้าร้อยบาทจากห้างเซ็นทรัล
แจกวันละหนึ่งรางวัลนะฮะ ก็ร่วมเล่นสนุกกับเราได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ค่ะ
และคำถามที่คุณอริยาถามไปถ้าตอบมาถูกนะคุณผู้ชม
ก็เดี๋ยวเราจะคัดเลือกคำตอบเนี่ยนะฮะจากคุณผู้ชมนะฮะ
แต่ว่าคุณผู้ชมอย่าลืมนะส่งคำตอบมาพร้อมกับนี่ครับ
แฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ของท่านด้วยเพื่อให้เราติดต่อกลับได้นะฮะ
คุณผู้ชมบอกว่าจะไลน์ข้อความมาหน้าจอยังไงดีนะ
คุณผู้ชมก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ
แฟนเพจไทยรัฐทีวีนะฮะก็ต้องขอขอบคุณของขวัญพิเศษ
ใช่ค่ะ อา อา สามสิบ ต้น สามสิบ
เข้าหน้าสิเข้าหน้าจะได้ใบ้ปะสามสิบต้น
จะบอกว่าคำถามเราก็ไม่ได้ยากอยู่แล้ว